เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในโรงแรมม่านรูด
ลักษณะการเสียชีวิตนะคุณนะนั่งอยู่ขอบเตียงตรงพื้นด้านล่าง
แล้วก้มลงไปแบบนี้ลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้
ตัวแข็งแล้วนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปกู้ศพ
พอพลิกหงายเนี่ยเห็นไหมร่างเนี่ยแข็งไปหมดแล้วนะครับนี่ลักษณะการเสียชีวิตที่
ก้มหน้าเสียชีวิตตรงนี้ คือมองมุมเนี้ยทีแรกเหมือนกับเขานั่งแล้วก็แบบเหมือนกับจะจะจะหัวแบบก้มลงไปแค่นั้นเอง ใช่ นึกว่านั่งปกติ แต่ไม่ใช่ฮะเขาเสียชีวิตในท่านี้เลย
พอกู้ภัยมาถึงแล้วก็ต้องจับหงายคุณเพราะว่าจะห่อผ้านะฮะ
ปรากฏว่าตัวเขาแข็งแล้วนะครับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการได้รับแจ้งฮะ
มีผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุอยู่ภายในห้องพัก
โรงแรมแห่งหนึ่งที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ในห้องพักของโรงแรมม่านรูดแห่งนี้นะฮะ
ก็พบร่างของชายอายุประมาณหกสิบสองปีนะครับ
นั่งเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้อง
สภาพเปลือยกายนะฮะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ
และยังพบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วในถังขยะจำนวนหนึ่งชิ้น

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตมาเปิดห้องพักกับหญิงสาวคนหนึ่ง

พนักงานโรงแรมให้การว่าเห็นหญิงสาวออกจากห้องไป
เวลาประมาณทุ่มเศษแต่ไม่เห็นฝ่ายชายออกมา

เพราะคิดว่าฝ่ายชายน่าจะยังนอนหลับพักผ่อนอยู่

ซึ่งเลยเวลาพักแบบชั่วคราวแล้วนะคุณนะ

พนักงานก็ไปเคาะประตูเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับครับ
แล้วก็ประตูไม่ได้ล็อกเลยเปิดเข้าไปดู
ตอนแรกนึกว่าผู้ชายคนนี้นั่งคุณนั่งก้มหน้าอยู่ที่พื้น
ปรากฏว่าดูไปดูมาเรียกแล้วไม่ขานรับไม่ขยับ
ก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจและแจ้งกู้ภัยนะฮะ
เบื้องต้นผลชนะสูตรของแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า

เนื่องจากทราบว่าผู้เสียชีวิตก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว

คนที่พนักงานโรงแรมเขาพบเห็นนะ
มาสอบสวนต่อไปนะครับ